มันใช่กิจของสงฆ์มันใช่หน้าที่ไหม
ผู้ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์จับไมค์สองมือที่ฉันพูดไม่ผิดนะคะ
จับไมค์สองมือไม่ได้จับท่านี้นะคะมีไมค์สองอันแล้วจับสองมือด้วย
จับไมค์เพื่อเทศร้องเพลงค่ะ ไปดูคลิปเลยค่ะ พี่ไม่มีเมียจะให้ไปเคลียร์กับ
เมียที่ไหน พี่นี้เป็นคนจริงใจ รักใครรักจริงแก้วตา อย่าเชื่อใครเขา ว่าพี่มีภรรยา ด้วยเกียรติของ พี่นี่นะ ค่ะ น่าจะเลือกมาแล้วด้วยนะเพลงนี้เนี่ย
คือดูจากการแต่งกายการไม่มีผมแล้วบอกว่าพี่นี้
ไม่มีเมียเข้าใช่ค่ะมีไม่ได้ค่ะเพราะว่ารักษณะคุณคือเหมือนพระสงฆ์มากนะคะ

ตามเดิมแต่งานร้องเพลงอยู่คาเฟ่ เป็นยังไงคะคลิปแรกห่มผ้าเหลือง
คลิปนี้ห่มผ้าเช็ดตัว คืออาบน้ำเสร็จเอาขอแวะมาอัดคลิปนิดนึงอย่างนี้เหรอ
คือเสียงกำลังมาวอร์มแล้วเสียงได้ คือไปวอร์มมาในห้องน้ำแล้ว
คือจะบอกว่าชาวเน็ตดูคลิปนี้แล้วกุมขมับกันทุกคนเลยบอกว่า
เดี๋ยวก่อนหนึ่งนี่เป็นพระสงฆ์จริงหรือเปล่าแล้วสองก่อน
ถ้าใช่มันใช่กิจของสงฆ์ไหมอะทีมข่าวเราโทรไปหานายนรงทรงอารมณ์เลยนะคะ
อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านบอกว่าเออไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้เนี่ย
เกิดขึ้นนานหรือยังแต่ที่ผ่านมาเคยมีกรณีแบบนี้เหมือนกัน
ก็แจ้งให้เจ้าคณะจังหวัดไปว่ากล่าวตักเตือนแล้วถามว่าผิดวินัยสงฆ์ไหม
เอาจริงคือไม่ถือว่าผิดวินัยสงฆ์นะคะแต่มันไม่เหมาะสม
โลกะวัชชะประชาชนจะติเตียนว่าไม่เหมาะสมกับสมณะของพระสงฆ์
คือเอาง่ายอย่าทำค่ะถ้าคุณเป็นพระสงฆ์นะคะ